วันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตซอล
ซึ่งเจ้ามิกเกียรติยศแชล่มเขตกัปตันทีมจากกรมทางหลวงบอกว่าภูมิใจนะครับ
ที่กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบเกือบ หก ปีครับ
เกียรติยศแชล่มเขตติดทีมชาติไทยครั้งสุดท้ายในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ช่วยให้ทีมชาติไทยเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก่อนจะแพ้สเปนตกรอบ
หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสโมสรกรมทางหลวง
มิกซ์พูดถึงการกลับมาติดทีมชาติไทยในรอบ หก ปีว่าดีใจมาก
เพราะก่อนหน้านี้มีชื่อแค่เข้าไปซ้อมแต่ก็ไม่ติดทีมชุดสุดท้ายอีกเลยนะครับ
เพราะมีปัญหาบาดเจ็บต้องถอนตัวตลอดแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยท้อ
และตอนนี้ก็กลับมามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วทำให้มีผลงานที่ดีนะครับ

หากได้รับโอกาสลงเล่นก็พร้อมพิสูจน์ตัวเองว่ามีดีพอที่จะช่วยทีมชาติไทยครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
มีมาเลเซียอุสเบกิสถานและอังกฤษร่วมฟาดแข้งแข่งแบบพบกันหมด
ทีมที่มีคะแนนดีสุดจะคว้าแชมป์นะครับ
ส่วนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี

โค้ชอิสระศรีทะโลหัวหน้าผู้ฝึกสอน

เหลือเพียงรายละเอียดเรื่องแท็กติกที่จะไปติวเข้มก่อนเกมการแข่งขันจริง
หมายคือต้องการมีแต้มทุกนัดนะครับ
นัดแรกเจอกับอีลักษณ์วันที่ สิบเก้า ตุลาคม
นัดสองพบญี่ปุ่น ยี่สิบสอง ตุลาคม
และนัดสามพบเกาหลีเหนือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
รายการนี้จะเอาสี่ทีมที่เข้ารอบรองชนะเลิศ